ออนุญาตอันนี้นิดนึงได้ ไหมคะว่าจริงๆก็จริงๆน้อมรับในทุกคำความคิดเห็นนะ คะ ครับอ่า
อันแรกเลยก็คือว่าอย่างเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติอะค่ะ
จริงๆต้องบอกว่า โดยชื่อค่ะมันบอกอยู่แล้วว่ายุทธศาสตร์ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานยุทธศาสตร์คือการวางแผนในเชิงระยะยาวนะคะ
ถ้าการที่วางแผนในเชิงระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวว่าอันนั้นน่าจะใช้คำว่าแผนงานมากกว่าที่จะใช้คำว่ายุทธศาสตร์นะคะ แล้วก็ลำดับที่สองก็คือว่า
กรณีของหลายๆประเทศโดยเฉพาะอย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้าน
เราจะเห็นได้ว่าอย่างประเทศมาเลเซียค่ะ ก็มียุทธศาสตร์ชาติ สามสิบ ปีด้วยซ้ำค่ะ
อย่างประเทศสิงคโปร์เขาก็มียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ
แต่ว่าในแต่ละยุทธศาสตร์นะคะย่อมมีแตกยิบเขาเรียกนะแตกแผนงานออกมาเป็นเรื่องของแผนงานชาติอีกครั้งหนึ่ง
คือในแผนงานอย่างของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเวลาเราไปดูตามโครงสร้างอะค่ะ
มันเป็นเรื่องของการพูดถึงกรอบกว้างๆใน ยี่สิบ ปีว่าเราอยากจะไปถึงจุดไหน
อย่างเช่น ยกตัวอย่างแผนงานสังคม และเศรษฐกิจแห่งชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้เราก็ใช้ในฉบับที่ สิบสอง อยู่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยในเรื่องของแผนงานก็คือถึงจะค่อยระบุแยกย่อยออกมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ครับ
อะเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งคุณเดียบอกว่าระยะสั้นเรียกว่าแผนถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
แต่ถ้าเกิดมองให้ยาวเรียกว่ายุทธศาสตร์คุณฟิล์ม
ผมมองว่าอย่างนี้ครับ คือคุณเดียบอกว่านะครับเป็นของบุคคล ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ก็ไม่ได้เกี่ยวกัน แต่วันนี้เนี่ยถ้าเราออกรับแทนแบบนี้ผมมีคำถามครับ
คือว่าวันนี้เนี่ยครับคือเราต้องมองก่อนครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง ผมมองว่า ยี่สิบ ปีมันนานเกินไป วันนี้เรามองไหมครับว่าพรุ่งนี้ คนเฒ่าคนแก่ประชาชนที่อยู่ตามตลาดจะมีกินยังไง ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่า อืม ครับ อืม
ยุทธศาสตร์ผมมองว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าประเทศเพื่อนบ้านจะมี๓๐ปีแล้วทำไมอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามาตั้งกฎแบบนี้คุณจะเอา๔๐ปีหรือ๕๐ปีก็ได้หรอครับจริงไม่เกี่ยวเลยครับมันอยู่ที่ว่ากลิ่นและไอเดียเวลาในการบริหารองค์กรหรือว่าประเทศเนี่ยคุณจะทำยังไงในการบริหารองค์กรหรือว่าประเท
จะเดินทางไปแล้วประชาชนจะเป็นไงมันกะได้ครับอนาคต คือวันนี้สั้นๆพอแล้วให้เขารู้ดีกว่าครับว่าวันพรุ่งนี้เขาจะกินอะไร อะอันนี้ผมขยายความในส่วนของผมนะครับ ต่อต่อต่อมาผมกลับเข้าเรื่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงกลับเข้าเรื่องให้ นะครับ สวยหล่อนั้นยังไงนะครับหรือว่ามี สิทธิ์อะไครับอา ครับ ฮะ เออ รไหมพิเศษ กว่าคนอื่นไหมผม มองว่าตรงนั้นเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยก็จะมีประชาชนอืมครับคนรู้จักคุณอยู่แล้ว
อนกัน แล้วก็จะมีนวัตกรรมไอเดียต่างๆ ที่มาแชร์กัน นั่นเขาเรียกว่าสิทธิและเสรีภาพที่มันควรจะเกิดในปัจจุบันนี้
ผมมองว่ามันมีประโยชน์แล้วมันก็ทำให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เขาตื่นตัว
กลุ่มคนที่นะครับไม่อยากลงการเมืองเลย

จากที่เขาขู่กันตามตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่า สื่อต่างๆ ค่ะ
วันนี้จากที่พวกเรารวมตัวกันเนี่ย
ผมเชื่อว่ามีกลุ่มคนรุ่นใหม่อยากมาลงการเมือง
เพราะเราคือไอดอลเพราะเราคือคนที่ทำให้ประเทศชาติ

ค่ะ วันนี้เราเป็นนักการเมืองยังคะ? ครับ

คุณพูดถึงการบริหารงานของรัฐบาล
คุณว่ารัฐบาลไม่มีกึ่นเหรอคะ
ผมจะบอกว่า ได้ครับได้
คือผมจะบอกว่าวันนี้นะครับคือในการเขียนนะครับ
คือผมมองว่า ให้มันรู้เรื่องดีกว่านะครับ

แล้วผมเห็นผู้นำประเทศหลาย ๆ ประเทศเพื่อนบ้านเรา

จะมีความเร็วสูงยังไง

มันน่าฟังกว่าดีกว่าแบบอย่างนั้น